เวลาที่จะถึงวันที่จะต้องจองสลาก

จองที่จองจะซื้อสลากใช่ไหม

อันนี้คือที่กำแพงเพชรเขามีวิธีการ

เดี๋ยวไปดูค่ะลดความขัดแย้งได้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมต้องมากับดวงแล้วล่ะค่ะ

ต่อให้คุณจะมาเร็วตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันก่อนหน้า

ชะตากรรมอยู่ในหมวกกันน็อกใบนี้

ก็ช่วยลดเรื่องของความขัดแย้ง
ลดเรื่องการปะทะได้ไง แล้วบางทีที่บอกว่าดี

ตั้งแต่เมื่อคืนมันนอนหน้าตู้อากาศก็หนาวเหน็บนะ
สุดท้ายมาตอนที่เขาจะจับคิวนั่นแหละค่ะ

ซากังชาวที่กำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามากันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็จองจะรอแหละว่าใครจะได้จองสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน
ได้คิวกดก่อนนี่แหละ ใช่นะฮะนี่ผู้ค้าสลากฮะ
ซึ่งทุกปีสลากกินแบ่งรัฐบาลจะขายดีมากนะ

นี่ไงที่ตู้เนี่ยมีคนกดจองได้แค่สองคนเท่านั้นไง
แล้วอย่างที่บอกค่ะเป็นเพราะว่าเอ๊ะที่กดจองไม่ได้เนี่ย
ที่จะถึงนี้สลากเขาขายดีหรือเปล่า
มีคนมากดจองสลากเยอะหรือเปล่าก็เลยผิดหวังกันไป
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องทำธุรกรรมให้คุณ
ในการซื้อจองล่วงหน้าสลากินแบ่งรัฐบาล
เอาเงินเข้าบัญชีอะไรต่างทำธุรกรรมผ่านทางตู้ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเดือนธันวาคมแบบนี้
เดือนนี้เราจะรวยกันมีสามงวดนะคุณผู้ชม
คือมันผ่านมาแล้วสองงวดใช่ไหมอีกงวดนึงคือก่อนปีใหม่นะ